มาดูประสบการณ์สุดสะพรึงของสาวสายบุญคนนี้
ตั้งใจจะมานะฮะปฏิบัติธรรมฝึกจิตสักเก้าวัน
คืนแรกก็โดนซะแล้วครับ
อ้าวนี่แหละฮะขนาดเปิดไฟสว่างแจ้งขนาดนี้เลย

โอ้โหเนี่ยครับได้ยินกันชัด
ชัดเจ้าของคลิปนะครับแชร์ประสบการณ์การไปฝึกปฏิบัติธรรม
เล่าบอกว่าวันเกิดก็อยากทำบุญ

ปิดวาจานะครับ
ก็เลยเลือกมาปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว
จะทำสักเก้าวันที่วัดแห่งหนึ่ง

ร้องกันโหยหวนมากเลยนะฮะ
หมามันระดมหอนกันนะฮะ

แต่พอตั้งสติได้นะก็ทำจิตใจให้สงบล้มตัวลงนอน
ท่องชินบัญชรในใจจนหลับไป

หากใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งถอดใจนะ
เราตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมจริง

ชาวเน็ตได้ดูคลิปนี้ก็หลอนไปตามตามกันบอก
บางคนบอกว่าใครไหวไปก่อนเลยนะฮะ
แบบนี้กลับบ้านตั้งแต่คืนแรกแล้ว

เวลาปฏิบัติธรรมให้แผ่เมตตาให้สัมภเวษีตรงนั้น
คนมาปฏิบัติธรรมกุศลแรงได้บุญเยอะครับ